นาฬิกาสิบสี่นาทีกลับมาอยู่กับข่าวเย็นไทยรัฐ

วันนี้ผู้บริหารของโรงเรียนชื่อดังที่จังหวัดสมุทรประการได้ออกมา

หลังจากที่พานโรงของโรงเรียนถูกแจ้งความดำเนินคดีฐานอนาจารย์

ซึ่งพันโรงอ้างว่าแค่กอดหอมแต่ว่าไม่ได้ล่วงเกินใดๆนะคะ
กรณีที่ทนายเกรียงศักดิ์พินทุสรศรี
พาเด็กหญิงชั้นปหก สองคนค่ะ
ไปแจ้งความสพบางเสาทงสมุทรปราการ
กรณีถูกพานโรงของโรงเรียนนะคะ
กระทั่งเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานก็มาตรวจสอบนะคะ
คือเขาไปแจ้งความว่ามีการกระทำอนาจารย์นะคะ
ก็มาตรวจสอบแล้วก็ส่งเด็กไปตรวจร่างกาย
แล้วก็ตำรวจก็อยู่ระหว่างตามตัวพานโรงรายนี้นะคะ
ล่าสุดทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสมุทรปราการเขตสอง

ซึ่งบอกว่าโรงเรียนมีมติไล่พานโรง

ได้ระบุผลสอบสวนวินัยพานโรง
ก็ยอมรับบอกว่าได้มีการพูดคุยเชิงชู้สาวกับเด็ก

แต่อ้างว่ายังไม่ได้ล่วงละเมิดทางเพศค่ะ

หลังจากนั้นก็พาผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบ
อบบ้านพักของพันโรงนะคะ
ซึ่งอยู่ด้านหลังของอาคารเรียนนะคะ
ขณะเดียวกันญาติฝ่ายภรรยาของพาลง
ให้ข้อมูลบอกว่าตอนนี้ภรรยาพานโรงเสียใจ

ลูกสาวเองก็ยังเรียนหนังสือเหมือนกัน
และข่าวที่เกิดขึ้นก็กระทบกับครอบครัวค่ะ

แล้วรู้สึกพอเป็นข่าวอย่างนี้ตกใจไหมคุณป้า
ก็ตกใจนิดหน่อย

ตอนนี้ที่ห่วงคืออะไรคุณป้าน้องสาว
อืม คิดว่า
เราก็ต้องคอยปอบมันเพราะเขามีลูกอีก
ลูกสามคนไอ้คนเล็กเนี่ยมันยังเรียนไม่จบ
นางสารมันก็เล็กเนี่ยสงสารหลานมากเลย
ก็บอกพ่อไว้หลานอย่าคิดมากเลย
ภารโรงคนที่เป็นประเด็นนะคะล่าสุดได้เดินทางเข้ามอบตัวแล้ว
ตั้งแต่ตามรายงานตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะ

กล่าวหากระทำอนาจารเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี
ซึ่งผู้ก่อเหตุได้ให้การปฏิเสธนะคะ
ตำรวจก็ปล่อยตัวชั่วคราวตามสิทธิ์
ส่วนผู้เสียหายยังอยู่ในการดูแลของพม.และครอบครัวค่ะ